คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
เพื่อที่จะเตือนเป็นอุทาหรณ์ด้วยว่าอยู่ก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว
ก็ต้องระมัดระวังบางทีอยู่หลายคนยังต้องระวังเลยนะคะ
เพราะว่าคนร้ายมันขึ้นบ้านมาไม่รู้เนื้อรู้ตัวจริง
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าอยู่ดีคนร้ายก็ขึ้นมาบุกมาที่บ้าน
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเธอดูแผลเธอสิคะ
แต่เธอบอกว่าโชคดีจริงที่รอดมาได้เพราะมีฮีโร่ฮีโร่ห้าตัว
เป็นน้องหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้มาช่วยเธอค่ะ
มารุมกระโจนใส่คนร้ายอะจนคนร้ายเพ่นหนีอะค่ะ
เมื่อยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาค่ะกำลังล้างจานอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงคนเดินก็ไม่ได้เอกใจอะไรนึกว่าเสียงลม
สักพักได้ยินอีกสามสี่รอบ ใกล้กว่าเดิมใกล้มาเรื่อย
ก็เลยเรียกสุนัขที่เลี้ยงไว้สุนัขก็ทั้งเห่าทั้งขู่
เธอก็เลยนึกในใจว่าโอ้โหมันต้องเป็นคนแน่
ต้องเป็นคนร้ายแน่ล้างจานเสร็จเรียกสุนัขเข้าบ้าน
ล็อกประตูบ้านแชทไปบอกแฟนบอกว่าแฟนบอกเออ
มันอาจจะไม่ใช่คนมั้งเป็นกระรอกเป็นอะไรหรือเปล่านี่
ครับแต่เธอบอกแฟนว่าไม่ใช่หรอกเพราะหมาเห่าเห่าไม่หยุดเลย
ก็เลยเปิดไฟทิ้งไว้เข้าครัวหุงข้าวจนเสร็จ ล้างหมอล้างมีด
จู่มีผู้ชายโผล่ขึ้นมา แล้วก็พูดว่าอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะน้องสาว
โอ้โห ครับ นี่ สิ้นเสียงปุ๊บเอามือล้วงมาทางหน้าต่าง
ดึงหัวเธอกระแทกลูกกรงเหล็กจนเลือดออกอะค่ะ
พอตั้งสติได้เธอคว้ามีดแทงไปแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
คนร้ายก็หนีไปเธอก็บอกว่าเออโชคดีนะเธอมีสุนัข
เลี้ยงไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเนี่ย
คนร้ายอาจจะมาก่อเหตุหนักกว่านี้แต่คนร้ายเนี่ยนะคะ
ก็คือยังกล้านะคะถ้าสุนัขอยู่นอกบ้านเนี่ย
ป่านนี้ก็คงโดนกัดไปแล้วดีที่สุนัขเห่าเอาไว้ครับ
แล้วก็กระโดดใส่คนร้ายก็เลยหนีออกไปนี่ค่ะ
แต่ก็นี่พันนี้ด้วยไง ใช่ไง ตีหนึ่งของอีกวัน ครับ
สิบเก้ามกราคม คนร้ายมันย้อนกลับมา อืม
ได้ยินเสียงคนพยายามจะเลื่อนประตูบ้านค่ะทีนี้ก็เลยโทรหาพ่อแม่
แล้วก็โทรหาแฟนพ่อแม่ก็มาถึงที่บ้านก่อนนะคะ
แล้วก็เอาสุนัขมาให้อีกหนึ่งตัวกลายเป็นตอนนี้สุนัขเพิ่มแล้วเป็นห้าตัว
ตัวที่พ่อแม่เอามาให้ดุด้วยค่ะเธอก็ไปแจ้งความสพสัตหีบ
แต่ตำรวจลงบันทึกประจำวันเอาไว้เฉยกลางดึก
คนร้ายมันมาอีกอะค่ะครับมันไม่เข็ดอะ
เพราะว่าครั้งก่อนมันหนีไปได้ไงสุนัขแค่เห่าแค่กระโจนใส่ใช่ไหม
แต่ครั้งนี้มันมาอีกทีนี้แหละ สุนัขกระโจนใส่และไล่กัด
กัดแขนคนร้ายแบบนี้ กัดแสกัดแขนกัดเสื้อครับ
คนร้ายต้องวิ่งหนีอะค่ะนี่เธอก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาที่บ้าน ตำรวจมาคนร้ายมันหนีไปแล้ว
ก็ไปแจ้งความอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สุนัขห้าตัวเป็นฮีโร่ที่ช่วยเธอช่วยตั้งแต่วันแรกคือเห่าให้เธอรู้ตัว
ว่ามีคนร้ายมานี่ค่ะที่คนร้ายมันโผล่มือเข้าไปดึงหัวเธอตรงนี้เลย
คนร้ายมันโอ้โหมันมาอีกรอบอันนี้ก็น้องหมาทั้งห้าตัวช่วยขย่ำกัดคนร้ายเอาไว้ได้
ครับคนร้ายก็เลยหนีไปคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอสุนัขทั้งห้าตัวค่ะสุนัขก็ดูแลบ้านเป็นอย่างดี
ดูแลเจ้าของบ้านเป็นอย่างดีเห่าใส่เห่าใส่คุณศักดิ์สิทธิ์ใหญ่เลย
ก็ธรรมดาฮะเห็นคนแปลกหน้า ใช่ใช่แต่เจ้าของเขาล่ามโซ่ไว้นะคะ
นี่ค่ะก็ไปดูที่นี่นี่ โอ้ดูจริงนี่ดูจริง ใช่
แต่ก็เนี่ยค่ะเฝ้าบ้าน ก็ล่ามโซ่เอาไว้แบบนี้นะคะ ครับ
เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนที่ประสบเหตุเธอชื่อนางสาวอัญชลีสานทิค่ะ
บอกว่าคืนเกิดเหตุวันแรกมีสุนัขอยู่สี่ตัวนะคะ
คือเจ้าบูบี้พันบูลลี่ เจ้าหมีภูเจ้าเอวาเจ้าร็อกซี่
เป็นพันเยอรมันเชฟเพิร์ดครับเธอล้างจานอยู่ในครัว
คนร้ายใส่หมวกโม่งโผล่มาตรงหน้าต่างอะค่ะแล้วอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแหละ
คนร้ายมันพูดว่าน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวเหรอคว้าหัวเธอไปชนกับเหล็กดัดนะคะ
คว้ามีดแทงสวนไปคนร้ายก็หนีไปทีเนี้ยพ่อแม่ก็เอาสุนัขมาให้อีกหนึ่งตัว
ก็เยอรมันเชฟเพิร์ดด้วยนะคะตัวที่ดุเลยเอามาให้หนึ่งตัวกลายเป็นห้าตัว
คืนที่สองสี่ทุ่ม สุนัขก็เห่าเหมือนเดิม คืนนั้นมีสุนัขเพิ่มอะนะคะ
ก็เลยไปกัดคนร้ายกัดแขนกัดเสื้อวิ่งไล่คนร้ายเนี่ยปีนรั้วกระโดดหนีออกไป
บอกว่าโชคดีที่มีสุนัขช่วยชีวิตเธอเอาไว้
รู้สึกว่าเหมือนคนเพราะว่าน้องหมาไปเห่า
พอน้องไปเห่าสักแป๊บนึงก็คิดในใจแล้วมันไม่น่าจะใช่ลมอย่างที่เราคิด
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นคนก็เลยเรียกน้องเข้าบ้าน
บางทีมันโผล่ขึ้นมามันบอกว่าอยู่บ้านคนเดียวเหรอจ๊ะน้องสาว
มันก็เนี่ยดึงตรงนี้เลย ดึงเลื่อนไปเลยอะค่ะเลื่อนไปฟึบ
มันล้วงมือเข้ามากระชากหัวเราทุบกับตรงเนี้ย
ใช่ซึ่งตอนหัวแตกข้างนึงตรงนี้นึงแล้วก็ตรงตรงนี้บวมปูด
ใช่แล้วหลังจากนั้นหนูก็เอามือซ้ายอะสู้กับมันเอามุ้งมุ้งรวดตรงนี้ปิด
มาได้ไม่หมดเพราะว่าติดมือตรงที่มันดึงหัว
มือขวาจับมีดได้ก็เลยแทงเข้าตรงนี้ค่ะ แทงแต่ตอนแทงคือมันดึงหัวหนูติดกับกรงเหล็กซึ่งหนูไม่รู้ อืม
คือหนูหนูไม่รู้มันอยู่ช่วงไหนคือหนูจับได้หนูแทงก่อน
พอหลังจากเกิดเหตุปุ๊บโทรหาแม่แม่เอาตัวที่ห้ามา
ใช่ค่ะพอเอาตัวที่ห้ามาก็ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบหกตีหนึ่งกว่า
อ่าได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูอีกแต่มันเป็นด้านหน้า อ่าเสียงเปิดประตู
ประตูแก้วอะใช่ได้ยินเสียงดังอิ๊ดหนูก็เลยทักถามแฟนว่าถึงแล้วเหรอ
แฟนบอกยังไม่ถึงสรุปคือมีเงาคนอยู่ข้างนอกแล้ว
โมโหตรงที่ว่าแบบทำไมอะคือคือจะเข้ามาทำไมจะเอาอะไร
ในเมื่อหมามีตั้งสี่ห้าตัวทำไมทำไมถึงไม่กลัวใช่โมโหมากกว่า
มาแล้วมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
อยู่ที่สัตหีบนะคะก็คือที่สพสัตหีบอืมตำรวจบอกว่าได้ตัว
ผู้ต้องสงสัยมาคนนึงสอบปากคำแต่สุดท้ายปล่อยไปเพราะไม่ใช่
ไม่ใช่คนก่อเหตุครับตอนนี้เธอก็เลยบอกว่าโอ้โหก็ยังระแวงอยู่
ก็เลยต้องพึ่งน้องหมาทั้งห้าตัวให้อยู่เป็นเพื่อนก่อน อืม
เห่าหน่อยถ้ามีอะไรผิดสังเกตช่วยขย่ำคนร้ายหน่อยอืม
อยากจะขอคุณแม่มาสักตวง ดุเลยเด้อเกิน นะดุดีนะคะ